คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่ราชบุรี
มีเพื่อนบ้านมาก่อเหตุยิงนะคะยิงพ่อแม่ลูกและเพื่อนบ้านอีกคน
ยิงไปสี่คนนะคะแล้วก็เหตุการณ์นี้เสียชีวิตสองศพ
หลังก่อเหตุคนก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนก็ยืนอยู่ที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เดี๋ยวมาดูค่ะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่แปดทับสี่เจ็ดเก้า ซอย สิบเก้า อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ
มีคนเจ็บสี่คนนะคะคือพ่อแม่ลูกกับเพื่อนบ้านนะคะ
พ่อก็คือนายอนุชาบุญนาฏอายุห้าสิบแปด
ถูกยิงที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัดอาการสาหัส
แม่ก็คือนางอำพรพันดาอายุสี่สิบแปด
นายชาคริสบุญนาฏลูกชายอายุสิบหก
กับลูกชายเนี่ยถูกยิงเข้าท้องคนละนัดอาการสาหัส
อีกคนคือเพื่อนบ้านค่ะนางพัชรีจินดาเย็นอายุสี่สิบ
ถูกยิงที่เข่าด้านซ้ายบาดเจ็บเล็กน้อย
ตำรวจสพเมืองราชบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและกู้ภัยไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืน สิบเอ็ด มมตกอยู่ ห้า ปลอก
เจ้าหน้าที่นำตัวคนเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลราชบุรี
แต่สุดท้ายตัวนายชาคริสลูกชายเสียชีวิตขณะส่งโรงพยาบาล
ส่วนนางอำพรผู้เป็นแม่เสียชีวิตขณะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเมื่อช่วงเช้านะคะ
คนก่อเหตุคือนายพรโรธสรุปราชหรือในเผือกอายุห้าสิบเจ็ด
เป็นเพื่อนบ้านค่ะหลังก่อเหตุก็ยืนอยู่ที่จุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองราชบุรีนะคะ
คือก่อนเกิดเหตุนะคะนายอนุชา นายชาคริสนางอำพรและนางพัชรี
ก็คือพ่อแม่ลูกเพื่อนบ้านสี่คนนี้เขาไปกินข้าว
ที่ร้านแห่งหนึ่งในหมู่บ้านที่เกิดเหตุนะคะในเผือกผู้ต้องหาก็กินอยู่ที่โต๊ะใกล้ใกล้กัน
ทีนี้ทะเลาะกับพ่อค่ะทะเลาะกับนายอนุชาเพราะว่าเขาเคยทะเลาะกันมาก่อน
ตัวนายอนุชาเห็นท่าไม่ดีไม่อยากมีเรื่องก็เลยพาครอบครัวกลับบ้าน
กลับถึงบ้านตอนประมาณสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีนะคะในเผือกตามไปอีก
ตามไปยืนตะโกนด่าอยู่หน้าบ้านด่าท้าทายนายอนุชาอยู่หน้าบ้าน
นายอนุชาก็เลยออกจากบ้านไปทะเลาะกัน ทีเนี้ยชกต่อยกันอยู่หน้าบ้าน
นายชาคริสลูกชายนางอำพรภรรยานางพัชรีที่เป็นเพื่อนบ้านออกมาห้าม
แต่ในเผือกคิดว่าจะออกมารุมเขาเขาอ้างแบบนี้นะอืม
เขารู้สึกว่าเขาแบบโอ้โหกำลังจะโดนรุมชักปืนยิงทุกคนเลยค่ะ ครับ
ยิงทั้งสี่คนเลยจนบาดเจ็บสองเสียชีวิตสอง พี่สาวนายอนุชาบอกว่า
ตอนนี้น้องชายเริ่มรู้สึกตัวแล้วนะครับแต่ว่าน้องสะพ้ายกับหลานชายที่เสียชีวิต
ครอบครัวทำใจไม่ได้นะฮะวันเกิดเหตุยืนยันว่าน้องชายพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะแล้ว
แต่ในเผือกเนี่ยตามมาหาเรื่องถึงบ้านช่วงที่ชกต่อยกัน
หลานชายก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปในเผือกเลยไม่พอใจนะ
ก็เลยบอกว่าจะยิงนะน้องชายก็พยายามขอว่าอย่ายิง
สุดท้ายในเผือกไม่ฟังแล้วก็ไล่ยิงทุกคนในบ้านนะฮะ
ชอบกินเหล้า แล้วก็ปืนเนี่ยพกประจำมีปืนมีแบ็คเขา
ลูกชายเขาเพิ่งออกจากคุกมาลูกชายเขาก็เก่งอะไรอย่างนี้
ลูกเขาก็เก่งตัวเขาก็เพิ่งออกจากคุกมาเขาก็เก่ง
เขาเคยฆ่าคนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีใครพูดอะไรผู้หญิงนะ
พูดบางทีพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยพูดไม่ถูกปากก็บอกเดี๋ยวป้า
ปืนกอกปากฉันนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนอย่างนั้นมีคลิปนะ
มีคลิปอยู่ที่ที่ตำรวจนะคะ เพราะหลานชายเป็นคนถ่ายคลิปไว้
เราก็เลยยิงหลานชายสองนัด ยิงลูกน้องสะพ้ายสาม
ยิงน้องชายอีกสามหมดแม็กซ์เลยอะค่ะ ส่วนที่บ้านในเผือกเนี่ยนะครับ
ผู้ชมครับก็ไม่มีใครอยู่นะฮะภรรยาก็ไม่อยู่นะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าไม่เห็นภรรยาในเผือกตั้งแต่เช้านะ
เมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุก็มีเพื่อนขับรถเข้ามารับในเผือกออกไปนะฮะ
ส่วนตัวก็ไม่รู้จักกับฝ่ายที่เขาถูกทำร้ายนะครับ
แต่เชื่อว่าอาจจะมีปัญหาบาดหมางอะไรกันมาก่อนก็ได้
ส่วนมากก็จะออกกำลังกายเนี่ยเย็นมาก็วิ่งวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเมื่อคืนนี้มีเพื่อนมารับไป
เพราะปกติแกก็จะไม่ได้ไปไหนก็มานั่งเล่นกันอยู่อย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่ไม่เป็นคนอย่างนั้นนะคะ แต่คิดว่าคงจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้แกบันดาลโทสะ
ในเผือกหรือว่านายพรโรธถูกแจ้งสามข้อหานะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็เรื่องของการ พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่รับอนุญาต
ตำรวจคัดค้างการประกันตัวนะครับเป็นคดีอุชกันสะเทือนขวัญ
พรุ่งนี้จะนำตัวส่งสารนะฮะในวันพรุ่งนี้นะครับ